ต่อกันที่ลีลาลีล่านะคะหลายคนอาจจะมองว่ากีฬาลีลาศเหมาะกับผู้หญิงมากกว่าผู้ชายค่ะ
นักกีฬาลีลาชายตัวน้อยเหล่านี้ออกลีลาอย่างเต็มที่ในช่วงของการแข่งขันเพื่อเหรียญรางวัล
หลังจากที่ต้องฝึกซ้อมกันมานาน
ซึ่งแต่ละคนมีจุดเริ่มต้นกับกีฬาลีลาดที่แตกต่างกันไป
กีฬาลีลาศกีฬาแห่งท่วงท่าพริ้วไหวสวยงาม
ที่ถูกมองว่าน่าจะเหมาะกับผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย ส่วนผู้ชายเหมาะ
กีฬาแห่งความแข็งแกร่ง แต่ผู้ปกครองของนักกีฬาลีลาศชายตัวน้อยๆเหล่านี้

เด็กชายสุภากรเจียรพงศ์ภัยศาลตัวแทนจากเพชรบูรณ์
กลับมองกีฬาลีลาศในอีกมุมหนึ่งว่า
ลีลาดช่วยทำให้เด็กมีสมาธิรู้จักปรับตัว
ในความที่เรามีลูกผู้ชายคนเดียว
เราก็อยากให้ผู้ชายของเราเป็นสุภาพบุรุษ
หลายคนถามว่าทำไมถึงต้องทำไมถึงสนใจที่จะเอาลูกผู้ชายมาเต้น
เราบอกว่าเราต้องการให้ลูกเป็นสุภาพบุรุษ
บางคนมองว่าจะต้องไปเป็นประเภท

เราไม่ได้มองอย่างนั้นแต่บุค
ลิกเราจะสร้างบุคลิกให้เด็กผู้ชาย
สามารถช่วยเรื่องสมาธิในการเรียนได้

เพราะเราปลูกฝังเขาว่า
การเรียนกับกีฬาไปด้วยกันนะลูก
ครอบครัวจุดเริ่มต้นที่ให้ลูกชายมาเต้นลีลาศ
นอกจากจะอยากให้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้ว
ยังเกิดจากความชอบของลูกชายเองด้วย
อย่างครอบครัวของน้องอาชิเด็กชายล้ำตะวันพยับตรี
ที่คุณพ่อแอบสังเกตเห็นแววว่าน้องอาชิชอบเต้น
ก็คือเขาชอบที่จะเต้นนะฮะอยู่ที่บ้านอะ
เขาหมุนตัวไปหมุนตัวมาแบบนี้
เราก็เลยเอ๊ะลองลองไปเรียนดูซิเรียนมีที่ไหนเรียนบ้างอะไรอย่างเงี้ย

หรืออะไรก็ได้ที่มันเป็นประโยชน์กับร่างกายเขา
ออกกำลังกายบ้างอะไรอย่างนี้
ดีกว่าที่เราจะให้เล่นแต่เกมนะ
แต่อันนี้ก็คือพักแล้วนะถึงจะได้ให้เล่นนะ

ก่อนนี้หน้าที่ยังไงก็ต้องทำทำหน้าที่ของตัวเองให้ให้ดีที่สุดก่อน

นักกีฬาลีลาตัวแทนจากนครราชศรีมา
ที่ได้ร่วมการแข่งขันกีฬาแห่งชาติเป็นครั้งที่สามแล้วบอกว่า
กีฬาลีล่าทำให้รู้จักกับความรับผิดชอบ
เพราะช่วงที่มีการแข่งขันต้องดูแลตัวเอง
โดยเฉพาะเรื่องเสื้อผ้าหน้าผม
ส่วนเรื่องทัศนคติกีฬาลีลาศกับเด็กผู้ชาย
น้องก้าวมองว่าลีลาทำให้มีความแตกต่าง
กีฬาลีลาศไม่ใช่ว่าจะเล่นแล้วเป็นตุ๊ด เล่นแล้วเท่ขึ้น เล่น

ทำให้มีบุคลิกภาพที่ดี

ไม่ว่ากีฬาชนิดไหนขึ้น
ชื่อว่าเป็นกีฬาก็เหมาะกับทุกเพศทุกวัย
และยิ่งลีลาที่นอกจากจะทำให้เด็กได้รู้จักความรับผิดชอบ
การแบ่งเวลาและการมีบุคลิกภาพที่ดีแล้ว
ลีลาดยังช่วยสร้างความแข็งแกร่งของร่างกาย
และสร้างสุขภาพที่ดีได้อีกด้วย